ต่อกันที่นักแสดงสาวสวยอย่างสาววรรณสากันบ้างนะคะ
พักหลังไม่ค่อยจะได้เห็นรูปภาพสวีทหวานของสาวสากับแฟนหนุ่มสักเท่าไหร่เลย
แต่ว่าล่าสุดนะคะทั้งคู่มาร่วมเดินแฟชั่นโชว์ด้วยกันเป็นครั้งแรกค่ะ

หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานถึงสี่ปีให้เราได้ฟังกันด้วย
ไม่บ่อยนักนะคะที่ม่ายสาวคนสวยสาววรรณสาทองวิเศษ
และหวานใจหนุ่มจ๊อปไตรงจะออกงานแพ็คคู่โชว์ความหวาน
โดยนักแสดงสาวเผยว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมเดินแฟชั่นโชว์ร่วมกับหวานใจ
ทำให้รู้สึกตื่นเต้นและเขินอยู่ไม่น้อย
เจ้าตัวและแฟนหนุ่มก็ยังอัปเดตเรื่องความรัก
คบหากันมานานสี่ปีว่ากำลังไปได้สวย
ส่วนเรื่องแต่งงานที่หลายคนตามลุ้น ทั้งคู่ก็เอ่ยปากตรงกันว่าไม่รีบร้อน
เพราะอยากจะช่วยกันสร้างฐานะและทำธุรกิจให้มั่นคงก่อนค่ะ
เวลาออกเนี่ยไปร่วมงานด้วยกันเฉยแต่ว่าไม่เคยได้ทำงานร่วมกันแบบนี้ครับ

งานแต่งเลยละกันค่ะ เออเออโอเค อะ

ต้องดูกันอีกนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้คิดว่าน้อยไป จริงๆก็ค่อยๆ
ไปเรื่อยนะครับจริงเราเอาเรื่องงานเป็นหลัก
เรื่องเงินเป็นหลักคือถ้าเราสร้างทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ย
เราค่อยมาคิดจริงจังอีกทีนะครับแต่ว่าพูดถึงเรื่องครอบครัวของทั้งสองฝ่าย

นอกจากนี้สาววรรณสายังได้อัปเดตเรื่องลูกชายน้องเซเดวัยเก้าขวบ
ซึ่งเป็นเด็กพิเศษให้ได้ฟังว่าลูกชายมีพัฒนาการที่ดีขึ้น
ดูแลตัวเองได้มากขึ้นทำให้ลดความกังวลไปได้มากพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนใหญ่เลยใช่ไหมคะก็คุณยายค่ะคุณยายเลี้ยงเราก็ออกทำงาน
ก็จะเจอกันตอนเช้าคือตื่นมาส่งลูกอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ตอนเย็นก็จะไม่เจอแล้วเพราะว่ากลับไปก็หลับแล้ว
ดูแลตัวเองเก่งขึ้นแล้วค่ะเก่งขึ้น
ก็เตรียมตัวไปโรงเรียนเองจัดเตรียมเสื้อผ้าเองอะไรอย่างนี้คือ
เราก็สอนให้เขาเอาตัวรอดเนอะเราก็ดูแลตัวเองได้เผื่อเราไม่อยู่